และที่สำคัญนะคะไปดูความสตรองของคนขายกันหน่อยนะคะ
อายุมากกว่า แปดสิบ ปีแล้วค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวนี้ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่บริเวณหน้าวัดหนองบัวค่ะ
ตำบลไกรในอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย
อายุรวมกันสองคนหนึ่งร้อยหกสิบหกปีนะ
คุณตานี่เขายังมีแรงอยู่นะคะในการขายนะคะ
ส่วนคุณตาเล่าว่ามีลูกทั้งหมดเจ็ดคน
หลานสิบสามคนเหรนอีกแปดคน
ครบแล้วนะคะส่วนร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เป็นร้านแรกของตำบล
ขายมาห้าสิบปีแล้วตั้งแต่ชามละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์
และถ้าเด็กมากินก็จะขายชามละห้าสิบสตางค์นะคะ
ปัจจุบันข้าวของขึ้นราคาค่ะ
ก็เลยตอนนี้ชามละยี่สิบห้าบาทนะคะ
ตานุเป็นคนปรุงก๋วยเตี๋ยวส่วนคุณยายลำจะเป็นคนเสิร์ฟ
เปิดร้านเตรียมของตั้งแต่ตีห้า
ที่บอกว่าเปิดตั้งแต่ตีห้าเพราะว่าตั้งน้ำไปเรื่อย

ปิดร้านห้าโมงเย็นขายสิบสองชั่วโมงเต็มนะคะ

บอกว่าตั้งแต่ยืนขายก๋วยเตี๋ยวมาเนี่ยห้าสิบปีไม่เคยป่วยเลยนะ

บอกถือคติที่ว่าทำงานไปด้วยออกกำลังกายไปด้วย
ลูกเคยบอกให้หยุดพักผ่อนก็บอกหยุดไม่ได้
ก็ต้องทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่มีแรงนี่แหละค่ะ อืมนะครับ